ใช่ค่ะเป็นหวยเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
คือจริงเรื่องนี้มันมีสองกรณี
กรณีปี๕๙คือหวยวัดลาดบัวขาว
แล้วก็กรณีปีหกศูนย์หวยคำชโนธ

ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่จบนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ย
ทางด้านนายอัจฉริยะออกมาบอกว่า
ผมได้รับโทรศัพท์จากนายตำรวจสนประเวศ

แล้วที่โทรมาพยายามเหมือนกับจะให้ความช่วยเหลือกับหมวดโค้ก

นอกจากนี้นายอัชริยะก็บอกด้วยนะคะ
ว่าไม่มั่นใจการทำงานของคณะกรรมการสอบวินัย
โดยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธ
ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยากรรมก็บอกค่ะบอกว่า
ตอนนี้มีตำรวจพยายามให้ความช่วยเหลือ
ร้อยตำรวจโทสมประสงค์ประสาทรัฐหรือว่าหมวดโค้ก
ถูกตั้งคณะกรรมการสอบวินัย กรณีที่บอกว่ามีการเอาสำนวนสอบปากคำเนี่ยให้กับนางเรวดีหาแก้ว แล้วก็มีรองผู้กำกับท่านหนึ่งที่สนประเวศเนี่ยโทรมาหานายอัจฉริยะ
แล้วก็โทรไปหาป้าดา
นิดโดยขอให้ป้าดาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนว่าไม่ติดใจเอาความดำเนินคดีกับหมวดโค้ก
เพราะว่าถ้าเกิดว่าหมวดโค้กถูกดำเนินคดีเนี่ยตัวของรองผู้กำกับก็ต้องโดนดำเนินคดีด้วยนะ
เพราะว่าถือเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน ซึ่งทางฝากฝั่งนายอัจฉริยะเองก็ปฏิเสธค่ะ
บอกว่าหมวดโค้กเนี่ยทำผิดกฎหมายแล้วก็ถ้าอ้างว่า ป้าติ้นขโมยสำนวนไปเนี่ย
หมวดโค้กถึงไม่แจ้งความดำเนินคดีตั้งแต่รู้เมื่อปี ห้าเก้า
แล้วยังไปเบิกความในชั้นศาลเข้าข้างป้าติ้นจนทำให้ป้าดาเนี่ยต้องถูกศาลรับฟ้องจนติดคุกนะคะ
ก็มี พันตำรวจโทคนหนึ่ง นะครับเท่าที่ทราบเนี่ย ก็ไปขอป้าดาไม่ให้เอาเรื่องหมวดโค้ก
เนื่องจากว่าเกรงว่าถ้าเกิดว่าว่าหมวดโค้กถูกดำเนินคดีทางวินัยเนี่ยตัวเขาก็จะโดนด้วย
ซึ่งผมบอกว่าจะปล่อยได้ยังไงในเมื่อเขาทำผิดกฎหมายแล้วก็ผิดกฎระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ว่าเรวดีลักเอกสารทางราชการไป
แล้วทำไมเขาต้องไปขึ้นศาลเป็นพยานให้กับเรวดี
คือคดีนี้ระหว่างป้าติ้นกับป้าดาเนี่ย

มันก็ช่วงมีนาคมปี๒๕๕๙

ที่วัดลาดบัวขาวกรุงเทพ อ่านะ ไปหุ้นกันหารกัน
แต่ว่าลอตเตอรี่เนี่ยให้ป้าดาเป็นคนเก็บไว้
เมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าปรากฏว่า
รางวัลที่หนึ่งออกมาถูกเลขนี้ป้าติ้นบอกจำได้
แต่ป้าดาบอกไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อเลขนี้
ไม่ได้ไปขึ้นงงขึ้นเงินอะไรทั้งนั้นด้วย ค่ะ
แต่ป้าติ้นมองว่าเขาไปขึ้นเงินแต่เขาลักษณะทำเป็นขบวนการคือเอาไปให้คนอื่นเป็นตัวแทนนอมินีกระจายกระจายไปขึ้นเงินไม่ได้เอาห้าใบที่ซื้อสามสิบล้าน
บาทไปขึ้นเงินด้วยชื่อตัวเอง ก็เลยไปแจ้งความไปที่สอนอประเวศ สอนอประเวศ สั่งไม่ฟ้องนะฮะ สั่งไม่ฟ้องแต่ป้าติ้น ได้สำนวนคดีหลักฐานที่ว่าสั่งไม่ฟ้องโดยตำรวจเนี่ย ค่ะ เออ ค่ะ

สารประทับรับฟ้องเพราะในสำนวนพยานหลักฐานที่ป้าติ้นได้มาจากหมวดโค้ก
ที่เป็นพนักงานสอบสวนคดีนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขในหลักฐานที่เป็นใบสลากขึ้นเงิน
เหมือนกับมีเขียนช่งเขียนชื่อทำให้เหมือนกับว่าป้าดาเนี่ยเอาไปขึ้นเงิน
ป้าติ้นบอกว่า หลักฐานเนี้ยได้มาโดยอันนี้ป้าดานะฮะป้าติ้นบอกว่าได้หลักฐานมาโดยไปแอบเปิดลิ้นชักของหมวดโค้ก
แล้วก็ไปถ่ายเอกสารไว้แล้วไปฟ้องศาล
ใช่ อันนี้คือรอบหลัง แต่ก่อนหน้านี้บอกว่าหมวดโค้กเนี่ยฝากเอกสารไปให้กับทางกองปราบ

แต่ตอนนั้นกองปราบยังไม่รับเรื่องเลย
ใช่ตอนที่มาให้สัมภาษณ์ในรัฐนิวโชว์เนี่ยป้าติ้นบอกว่าหมวดโค้ก

ให้ไปให้กองปราบให้หน่อยก็เลยแอบเปิดดู
ซึ่งนายอาชิริยะเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้ป้าติ้นเคยมาปรึกษาเรื่องคดี

แล้วก็เห็นความผิดปกติว่าเอ๊ะทำไมป้าติ้นกับหมวดโค้กดูสนิทสนมมีการนัดพูดคุยกันคือมันสนิทสนมเกินไปไม่ได้หมายถึงเรื่องชู้สาว
แล้วนะหมายถึงว่ามันเกินกว่าที่ตำรวจกับผู้ที่เป็นคู่คดีจะสนิทสนมกันมันเหมือนมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังกันหรือเปล่า ก็นำมาสู่กรณีนี้แล้วนายอัจฉริยะก็เลยมาเปิดเผย ว่าป้าติ้นกับ หมวดโค้กมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆ อืม ค่ะ
จนกระทั่งวันนี้นายอาชิริยะบอกว่ามีหัวหน้าของพนักงานสอบสวนในสอนอประเวศ โทรมาล็อบบี้ว่า
อย่าไปเอาผิดหมวดโค้กกับป้าติ้นได้ไหม

นอกจากนั้นเนี่ยนะคะนายอัจฉริยะก็เปิดเผยถึงเรื่องของการทำงานของคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงหมวดโค้ก
ที่ทางด้านพลตำรวจตรีธีรพงษ์วงรัฐพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่เนี่ยตั้งขึ้นมา

โดยบอกว่ามีความพยายามในการช่วยเหลือหมวดโค้ก
แล้วก็วันที่สอบปากคำนายอัชริยะที่กองบังคับการปราบปรามเนี่ย
อาจริยะก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการที่หมวดโค้ก

แต่ทีนี้หัวหน้าชุดที่ตั้งขึ้นเนี่ยนะคะ
ไม่ยอมบันทึกคำให้การของนายอัชริยะ

แต่ว่าเรื่องนี้เป็นพฤติการที่กระทำผิดโดยตรง
เหตุใดพนักงานสอบสวนถึงไม่ยอมบันทึก
แล้วก็หมวดบอกด้วยนะคะบอกว่าหมวดโค้กเนี่ยเป็นเด็กเส้นหน้าห้องผู้การ
แล้วถ้าเกิดกรรมการชุดนี้เป็นคนตรวจสอบวินัยเนี่ย
ทางด้านนายอัชริยะเชื่อว่าสุดท้ายผลออกมา
หมวดโค้กก็จะไม่ถูกดำเนินคดีนะคะ
แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่ากรรมการชุดที่บกนศรีตั้งมา
ทำไมถึง หาทางที่จะช่วยเหลือหมวดโค้ก

วันที่สอบปากคำผมผมก็จะให้บันทึก
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่หมวดโค้กไปขึ้นศาล
เขาก็ไม่ยอมบันทึกให้อย่างนี้

ไม่ได้เกี่ยวเรื่องในชั้นสอบสวน
การที่เอาหมวดโค้กมาอยู่ที่สปกเนี่ย อยู่อยู่ที่ไหน
ก็อยู่ที่บกนสี่ แล้วให้งานอะไรทำ

ก็ผู้บังคับบัญชาจ่ายในบกนสี่
ผมบอกเลยผมไม่เชื่อว่าจะมีความเป็นธรรมในคดีนี้
ถ้าไม่นั้นจะให้พันธบทโทมาขอ
สุดารัตน์ยังไงให้พันตำรวจโทมาขอผมได้ไง
แล้วนอกจากนั้นนะคะนายอัชริยะก็บอกด้วย
บอกว่าตอนนี้พยานหลักฐานต่างสามารถเอาผิดกับหมวดโค้กได้เต็มที่
แต่สุดท้ายถ้าคณะกรรมการสอบวินัยสรุปว่าหมวดโค้กไม่ผิด
อัชริยะจะไปยื่นหนังสือ
ถึงคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐ
และกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการ
เพื่อที่จะเอาผิดกับกรรมการชุดนี้
แล้วบอกด้วยนะคะวันพรุ่งนี้วันจันทร์จะเดินทางไปยื่นหนังสือ
ถึงพลตำรวจโทเสสเวชพลตำรวจโทชานเทพเสสเวช

เพื่อที่จะให้ตั้งคณะกรรมการเอาผิดวินัยชุดใหม่
แทนชุดที่กองบังคับการตำรวจนครบาลสี่ตั้งขึ้นมา
เพราะว่านายอัชริยะก็บอกว่าไม่มั่นใจเรื่องของการทำงานนะคะ
ส่วนการดำเนินคดีเนี่ยล่าสุด
พันธุ์ตำรวจเอกสุวัสดิ์แสงนุ่ม รองผู้บังคับการปราบปราม

บอกว่าตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำพยาน
ก็คือคนขายสลากรวมถึงเส้นทางสลาก
แล้วก็คนที่ถูกรางวัลนำสลากไปขึ้นเงิน
ตอนนี้ยังไม่ปรากฏพบว่าใครมีส่วนร่วมขบวนการ
หรือว่าให้ความสนับสนุนอื่นเพิ่มเติม

เบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดสอบปากคำพยานหลักฐาน
แล้วเสร็จก็จะสามารถขออำนาจศาล
ออกหมายจับในข้อหาแจ้งความอันเป็นเท็จ
ทำให้ผู้อื่นได้รับโทษนะคะ
ส่วนการดำเนินคดีกับทางด้านหมวดโค้ก
ตอนนี้ตำรวจกองปราบมีการส่งหนังสือ

ไปที่กองบังคับการตำรวจนครบานสี่แล้ว
เพื่อที่จะยืนยันสถานะของผู้ถูกกล่าวหา

หรือสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ
เพราะว่าผู้ถูกกล่าวหาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ตำรวจก็เลยไม่มีอำนาจในการที่จะดำเนินการนะคะ